คือไม่ใหญ่เอาให้แท้โอ้เห็นแล้วอยากได้
ละน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้น

ฟ้าเหลือไกลลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วน้องน้ำเพชรใช้เพลงหลวงปู่
ทวดเหยียบใจชนะเพลงไงง่องจากน้องแอนจี้ไป
ทำให้คะแนนของทีมสามแนวแจ๋วจริงเสมออีกครั้ง
วันนี้เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนเดียวยกสุดท้ายแล้ว
น้องไตรคุณกับน้องอิดใครจะคว้าคะแนนไปให้ทีมต้องมาเชียร์กันต่อครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับพี่หอยพี่ตั๊กแตนและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ
ยกที่เก้ายกสุดท้ายของการเก็บสะสมคะแนนเพราะหมดจากยกนี้แล้วจะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ครับ พร้อม ครับ พร้อมไหมครับคณะกรรมการ พร้อม ค่ะ เอาละฮะตอนนี้เด็กซ่าทั้งสองทีมรออยู่แล้วนะครับขอเชิญเด็กซ่าขึ้นสู่เวทีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนนและกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขันซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนนต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน ในรอบที่สามยกที่เก้านะครับน้องอิดนะครับเลือกเพลง
โหนี่กระบักแตงโมนะครับของวงฮันแนวนะครับ

เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเร็ว และเป็นเพลงแรกที่ผมใช้ในการแข่งขันครับ
และมือนี้ผมสีใส่เพลงนี้ในการชิงคะแนนมาให้ได้ครับ
เอ้ยสุดยอดไปเลยครับผม
ส่วนน้องไตรคุณนะครับเลือกเพลงชีวิตลิขิตเองนะครับของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ

คุณย่าชอบพี่เบิร์ดครับ ผมก็เลยฟังตั้งแต่เด็กๆครับ อ๋อ
ฟังตั้งแต่เด็กก็เลยชอบก็เลยติดหู
ก็เลยอยากจะร้องให้กับคุณย่าใช่ไหมครับ

วันนี้นะครับพี่แซคเป็นนุ่มน้อยทั้งสองคนมาเจอกันแล้ว

เพราะว่ามันต้องเข้มข้นแน่นอนยกนี้ครับ
เพราะว่าเป็นการเก็บคะแนนยกสุดท้ายแล้วครับผม

มิวสิกมา เขาบอกว่าโชว์ ของ ความ อยาก เรียกหามิวสิกนะ
เดี๋ยวว่าจะปลดซื้อปลดเป็นตังค์ให้ ใจคุณมา ช่วงของ
บอกเลยไม่ใช่เด็กหรอก

นะครับไตคุณโชว์ท่าซ่าลูก
มา ไม่เบา
นี่วันนี้นะหนุ่มน้อยสองคนสองสไตล์นะครับ
ที่มีพรสวรรค์ติดตัวมานะครับ

เพลงที่มีอยู่มาประกวดบนเวทีแห่งนี้

การแสดงในวัดขาดไม่ได้เลย

อันนี้คือจุดที่ดึงคนไปทำบุญในวัดเลยนะครับ

ก็เห็นจะไม่พ้นลิเกคณะชายามิดชัยครับ

แล้วงานวัดก็หนีไม่พ้นคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาค่ะ เชิญเลยครับคุณมา
ลองงานวัดกันดีกว่าครับแต่งานวัดเนี่ยนะผมคุยกันตรงเลย
จริงนะลูกเวลาที่เราไปเล่นอยู่อาจจะมีแมวมองมีคณะเจ้าภาพ

ครับ ลิเกบ้างหมอลำบ้าง แล้วก็โอ้หลายอย่าง เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ตา ตาหอยแกก็ชอบไปงานวัดครับ อะไรครับ ไปทำอะไรนะครับ ไปเที่ยวนะครับ มาอีกแล้ว

มีงานวัดนะตาหอยชอบมาแล้วชอบแบบนี้เมาแต่ว่าไม่ได้
นะแกมีเงินหนาแกชอบหาการแสดง
เอาละครับ คือว่า เจ้า ภาพเออ จะมา หา การแสดงไปงานบวชลูก

ซะ หน่อย อ้าวมีเมียแล้วเหรอครับ แหมดีนะปืนอยู่ในรถ ไม่งั้นร้อน
เอามาถ้าวันนี้ ใคร แสดง ดีจะเอาไปงานบวชจ้าง สองแสน เราแยกกันไปเลยดีกว่า
แล้วก็อันนี้เป็นลิเกจากจังหวัดไหนลูก ลิเกนน
ครับ ลิเกนนท์ เอาละ

ไม่อยากจะดูลิเกอยากกินทุเรียนแล้ว เอา

เกิดมายากจนจริง
ฉันมีความสุขทุกสิ่ง
ถูกใจจริงละแม่จ๋า
อยู่เมืองใหญ่โตมโห
ลา
ฉันร้องก่อนแกได้ละ

อยู่เมืองใหญ่โตมโหลาน
ฉันนั่นละไม่มีบ้านอยู่
ฉันมีความสุขไม่มีใครสู้
คิดแล้วอดสู้เซ่อซ่า
จึงอยู่ โดด เดี่ยว ฉันดู โดดเดียว เดียวดาย

ธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดินทางไปกับเสด็จพี่
เสด็จพี่จะพาพระน้องนั้นเข้าไปยังในป่า

เอาหานี่ อ้าวหานี่อ้าวหานี่กบกระดาวยาวลาดที่กระดาษผู้เฒ่าผู้บ่าวขึ้นหน้าดาวยามหมอลำ

แต่ถ้าไปแล้วเนี่ยคือถ้าไปแล้วนะครับมันก็คงต้องแยกกันเล่นนะฮะคุณพ่อ
ลองเล่นพร้อมกันอีกสักทีนะ

ฉันเป็นกษัตริย์ไม่ขัดสน
เกิดมาช่างจนจริง

เอาไปพร้อมกันเล่นเวทีเดียวกันมั่วเลย
เอาไปทั้งสองอันเลย เย้

สำหรับยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลง

ซุปตาปะทะป๊อปวงโจ๊ะนะครับ

ทั้งพิธีกรและกรรมการ
ช่วยกันทำให้เด็กได้หัวเราะ
คะแนนแบบเดี่ยวยกสุดท้าย เพลงเดี่ยวโชว์สุดท้ายของไตรคุณแล้วนะคะ
ฟนพี่เบิร์ดธงชัยอย่าลืมมาเชียร์ไตคุณกันนะครับ

ไตคุณวันนี้ไตคุณมาในบทเพลง

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องไตรคุณ
ในบทเพลงชีวิตลิขิตเอง ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชี
ไปตามโชคชะตา
แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง
ผิดหวังในใจเรื่อยมา
เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ
จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน
จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ
ดินฟ้าไม่เคยลิขิต
ชีวิตจะเป็นเช่นไร
อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า
บินไปให้สูงที่สุด
อย่างที่คิดฝันไว้กับใจ
จะยากเย็นเท่าใด
บอกกับใจว่าจะไม่กลัว
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต
ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร
จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
ไม่ยอมให้ฟ้าเลือกใครลิขิต
อยากมีชีวิตที่ไฟฝัน
ตั้งแต่วันนี้

ชีวิตลิขิตของเรา
เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร
จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา
ชีวิตจะเป็นเช่นไร
ก็ขอให้เป็นเพราะเรา
เรื่องราวที่เราต้องเขียน
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต
ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร
จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต
อยากมีชีวิตที่ไฟฝัน
ตั้งแต่วันนี้
นี่คือชีวิตลิขิตของเรา

จริง
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
ไม่ยอมให้ฟ้าเลือกใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน
ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ตั้งแต่วันนี้
นี่คือชีวิต
ลิขิตของเรา
ไตรคุณนะครับ
เอาละครับคณะกรรมการพี่ไอซ์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเพลงที่ยากมากจริงครับไตรคุณครับ

แล้วก็น้อยคนที่จะกล้าเลือกเพลงนี้มาร้อง

แต่คุณชอบใช่ไหมครับชอบฟังใช่ไหมครับ

เยี่ยมเลยทีนี้คือเริ่มต้นจากความชอบแบบนี้ในวัยเด็กของเขาเนี่ยมันดีครับ
แล้วก็ไอซ์สังเกตว่าเขาน่าจะโตมากับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
โตมากับคุณย่าคุณยายโตมากับเพื่อนของคุณย่าอย่างนี้ครับ
เพราะว่าวิธีการร้องของเขาตะกี้ยังคุยกับพี่แตนอยู่เลยว่ามันเป็นลักษณะการออกเสียงของผู้ใหญ่ ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชี
ตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ตอนนี้อายุเก้าขวบมันมันคือพฤติกรรมการเรียนรู้
แล้วก็เวลาร้องเพลงเขาก็จะเรียนแบบเสียงที่เราได้ยิน

เริ่มไปฝึกเรื่องของลมหายใจ ความแข็งแรงของการออกเสียง
แล้วก็การตัดคำสั้นตัดคำยาว
บางทีเพลงบางเพลงที่มันเป็นเพลงป๊อปเนี่ยวิธีการร้องมันจะไม่เหมือนเพลงลูกกรุง

พี่ไอ้อะเห็นคนเก่งในอนาคตที่ชื่อไตรคุณ
จะมาร้องเพลงได้หลากหลายแนวในอนาคตเลยแน่นอน

ก็เห็นด้วยกับพี่ไอซ์ทุกอย่าง เลยนะคะไตรคุณครับ
แต่เก่งมากเลยเสียงนิ่มเสียงหวานมากเลยลูก
เสียงละมุนเนาะมีความรู้สึกแบบน่าทะนุถนอมมากครับ

เพราะว่าเพลงนี้แบบมันมีท่อนที่ร้องยากมาก
เหมือนเขาร้องเหมือนสไตล์ละครเวที

แล้วลูกกำลังร้องเพลงนี้ให้แม่อยู่เอาจ

หรือการใช้ใช้วิธีการสั้นยาวของของของการร้องเพลงเนี่ยคล้ายๆละครเวที
เดี๋ยวการเรียนรู้ต่อไป
ที่ไตรคุณจะต้องเรียนรู้คือการออกเสียงสำคัญมาก
แต่วันนี้ถือว่าพี่เพลิดเพลินมากยังติดกับ
รักมิใช่ ดวงนะน่ารักมากครับไตรคุณครับขอบคุณนะ
คุณทั้งสามท่านมากครับในวันนี้นะครับ
น้องไตรคุณมาในเพลงที่ให้ข้อคิดกับคนฟังแบบสบายๆไร้ความกดดัน

จะมาแก้เกมด้วยบทเพลง

บักแตงโมจากน้องอิดครับ โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้นั่นบักสมโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอ้คือมานูนอองตองแท้โอ้คือเป็นน้ำมันยกร่องแท้นอปาดเหลือใจ โอ้คือ
ใหญ่เอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้
คือสิแม่นตาไปคันเหตุน้ำ

ฮู้บ่ว่าอ้ายนั้นมัก
บอกว่าอายแพ้ความข่าวจังซี่ให้ดี เอ๊ะ
ถึงเขาละถึงยาวถึงใหญ่
ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ

จากมูลพ่อหรือจากมูลแม่
เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนพาสิใส่บ่ได้
เว้ามาได้เป็นตาอายเหลือใจจะเก็บไปฝันคิดฮอด
เจ้าได้กอดได้หอมได้ดม ดมได้ชื่นได้ชมได้ดม เจ้าได้หอด

ก็สิดีแล้วแม่นจังสี่ทุกอย่าง ได้ถอดเกิบยางในนาทงน้อย
ได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า
มื้อนี้ได้เอาเขาขึ้นเล่า ไปไปไปหาแนวมาเป่าทำแม่
ขอเสียงหน่อยแล้ว
คือไม่ใหญ่เอาให้แท้โอ้เห็นแล้วอยากได้
คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ

โอ้บ่ว่าอายนั้นมักคนดีโอ้บ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสีแท้เด

จากมูลพ่อหรือจากมูลแม่

เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจ

เจ้าได้กอดได้หอมได้ดม
ดมได้ชื่นได้ชมได้ดม

ได้ถอดเกิบยางในนาทงน้อย
ได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า
มื้อนี้สิได้เอาเขาขึ้นเล่า
มาไม่ไปหาแนวมาเป่า

ในวันนี้ก็ไม่เคยเห็นเขาร้องเพลงเร็วเลยนะ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะลูกเห็นความน่ารักของหนูแล้ว
แต่ต้องมาฟังคณะกรรมการพี่หอยเป็นไงบ้างครับ
คือบอกเลยว่าทุกอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจังหวะความสั้นยาว
หรือว่าสำเนียงหรืออะไรดีไปหมด ถูกไปหมด ยกเว้นคีย์เท่านั้นเอง

แต่ก็ทำได้ทุกอย่างดีหมดยกเว้นขี่นะครับครับผม
ขอบคุณพี่หอยครับขอบคุณครับ
พี่แตนพูดถึงสำเนียงด้วยเป็นไงบ้างครับเป็นไง
เนียงคือใช่เลยค่ะคือแบบเขาอีสานแท้เลยค่ะ
แล้วแบบท่าตรงท่าเต้นแล้วแบบโอ๊ยป๊าดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เขาจะแบบคือ เออเขามีอารมณ์อารมณ์ร่วมในเพลงอะท่อนสร้อย ใช่ไหม เขาเรียกสร้อย อารมณ์ ร่วม
ต้องยกคะแนนให้เขาเลยนะ แต่ผิดแค่คีย์ค่ะ ครับ

แต่เขาเป็นคนร้องละเอียดมากจริงๆนะ
แม้กระทั่งท่อนคอลัสที่ตัวนักร้องเองเขายังไม่ร้องเลย

กะกะกะทีคือเขาร้องให้หมดทุกท่อนเลย
คือได้ยินอะไรในเพลงใครจะร้องกันสองสามคนอะไร
อิดร้องให้ฟังหมดเลย เออ เออ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกะกะกะทิโอ้บ่ว่าอายนั้นมั
ความข่าวจังซี่แท้เด เก่งคือดีแล้วก็อิดก็

ก็คือแบบร้องดีเล่นดี entertain ดี
อย่างเดียวเองขี่
เป็นเหมือนกันทั้งสามคนเลย ใช่แต่แต่มัน
มันต้องถามเขาว่าผมผมได้ยินเป็นคีย์นั้นเหรอครับอิด
ตอนนั้นผมบอกแล้วโทรศัพท์บอกแล้วว่า
เพลงอะเพลงช้าให้ลดหมดเลยครับ

ทั้งสามท่านสรุปว่าดีหมด

แต่ตอนนี้เด็กซ่าทั้งสองทีมขอเชิญขึ้นสู่เวทีครับ ซ่า

ว่าจะขึ้นมาตรงขี่เมื่อไหร่ครับ
เพลงนี้มันแค่ทิ้งคอร์ดมาเองครับ

เสมอต้นเสมอปลายมากๆเลยกับเพลงนี้ครับผม เออไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็ สำเนียงจังหวะ โอเคสู้ๆครับผม ส่วนน้อง ไตคุณนะครับไตคุณถือว่าเป็น ครับผม
เด็กที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะครับผม

พัฒนาต่อไปฝึกต่อไปครับน้องคุณครับผม

เฉียบเฉียบเฉียบเฉียบเฉียบเฉียบ
ยกนี้เป็นยกฟันทงเหมือนกันนะว่า
ทีมไหนจะได้คะแนนจากคณะกรรมการ

ทีมที่ชนะคือทีม
เอาแล้วกอดลุ้นกันนะครับ

เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
จะไม่มีคะแนนสะสมแล้วเพราะฉะนั้น
ในยกนี้ถ้าใครได้คะแนนไปนะครับถือว่า
มีคะแนนสะสมนำเร็วไปเหมือนกันนะครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
คือ ตามแนวแถวทีมเป็นฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นน้องไตรคุณทำให้กับทีมได้นะครับ
คะแนนสะสมของสามแนวแจ๋วจริง
จึงเป็นสิบแปดคะแนน
วัวลูกครึ่งอีสานใต้นะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
เป็นยังไงบ้างครับคุณไตคุณครับ

ดีใจมากมากของมากที่สุดเลยครับ
ตอนที่กรรมการยังไม่ยกไปคิดว่าไม่รอดแน่นอน
แต่วันนี้นะทั้งสามท่านนะครับ

จริงอะอิดอ่อนให้เขานะคะเนี่ยแบบ

ไม่เป็นไรอีกครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับลูก
ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าแพ้ก็ได้ตังค์เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้
เป็นคนมองโลกในแง่ดีเว้ย แล้ว
ต้องได้ชนะอยู่ดีนะครับ มันมีอีกยกหนึ่งคือเพลงทีมนะครับ
ในรอบหน้าครับคุณผู้ชมครับเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว

ได้เงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นติดตามและเป็น
กำลังใจเชียร์และชมเด็กดีทั้งสองทีมด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องไตรคุณใช้ความสดใสน่ารักเอาชนะความทะเลนของน้องอิดไปได้ทำให้ตอนนี้ทีม
สามแนวแจ๋วจริงมีคะแนนกลับมานำเป็นสิบแปดต่อสิบหก รอบที่สามยกที่เก้านะครับ
ของการร้องเดี่ยวของแต่ละทีมนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับและในยกหน้านะครับเป็นยกชิงชนะเลิศนะครับ
ไม่ว่าทีมใดจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับผมก็มีส่วนร่วมในการทำเพื่อบ้านเกิดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กทั้งสองทีม
ในร้องได้ยกกำลังซ่าในรอบชิงชนะเลิศ เน่าอย่างนี้พี่ขอหอมแก้มทีหนึ่ง อย่ามาทะลึ่งนอกเรื่องเดี๋ยวตีให้
เหมือนดูซีรีส์อะนะเกาหลี เจ้าชายเย็นชากับหญิงบ้าข้างบ้าน
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
คือคุณพ่อน้องแอลนี่หนูชอบมากเลย
ในรอบชิงชนะเลิศนี้ทีมที่ชนะ คือทีม